ข่าวนี้บอกเลยว่าไม่มีแผ่วจริง
ไอ้ที่ว่าไม่มีแผ่วเนี่ยนักร้องก็ส่วนหนึ่ง

โดยเฉพาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของนักร้องหนุ่มก้องห้วยไร่
เขาบอกว่าอะไรห่วงใยนักร้อง
และจะมอบของขวัญอะไรให้ไปดูค่ะ
ร้านไหนละไอ้เนี่ย โอ้ย ลำบากกูแล้วเนาะ อันมาให้ซีล้อกับซีว่าไปยากอยู่ไอ้เอ้ยเดี๋ยวมาให้ล้อเดียวครับ เอาจริงน้องเชอรี่ พี่ก็เห็นแต่คุณก้องห้วยไร่นี่แหละ ค่ะ

จริงมันก็มีศิลปินลูกทุ่งหลายคน
ได้แบบของแปลกของรางวิรางวัลจาก เอฟ ซี
ยิ่งรักมากก็คีเอสความแปลกมาก

ทีมงานเอารถมาจอดรอเตรียมพร้อมเปลี่ยนยาง
เชอรี่กำลังจะบอกว่าแฟนคลับรักคุณก้อย รัก
มากแต่ว่าคุณก้องรับของมาแล้วแล้วพูดเลย
บ่แม่นบ่แม่นบ่ได้อยากได้จังซี่

โพสต์คลิปบรรยากาศในงานคอนเสิร์ตคุณก้องห้วยไร่

นักร้องลูกทุ่งชื่อ ดังเล่น คอนเสิร์ต ที่อำเภอ พลขอนแก่น อ้าย กระเป๋าเจ้าบังซื้อ
งานนี้แฟนเพลงบอกว่าออกคอนเสิร์ตบ่อยไงกล้อง
เป็นห่วงก็เลยจัดของขวัญสื่อความหมายเป็นห่วง
เข้าใจไหมทำไมถึงให้ยาง รถยนต์ เป็น ห่วงไงเออยาง รถยนต์เนี่ย นะฮะเป็น ยางมอเตอร์ไซค์บ้างนะฮะแล้วก็เนี่ยอ๋อก็เอา ห่วง ห่วงยางรถยนต์เออเอา
ยางรถยนต์ใหญ่คล้องแทนมาลัยไปเลย
ไม่แน่ใจว่าคุณก้องต้องไปเช็คสภาพหลังหรือยังนะฮะตอนนี้
ขณะเดียวกันที่คุณก้องห้วยไร่ก็โพสต์ภาพบนเวที

บอกข้อความว่าขอบคุณความห่วงใยที่มีให้กันครับ
เออนะฮะงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาแซวกันขำค่ะ
บอกว่าเป็นห่วงจริงทั้งห่วงเล็กห่วงใหญ่
แล้วก็ห่วงว่าอนาคตเนี่ยคงไม่มีใครเอาพวงมาลัยรถยนต์มาให้อีกนะครับ
บางทีก็ทำกันเกินไปนะคะ
ตอนแรกเขาบอกว่าจากสงสารนะตอนนี้หลังเพิ่มเลเวลแล้วเป็นอะไรรู้ไหม

อันนี้ชาวเน็ตบอกเวทนานักร้องแล้ว
ห่วงยางนั้นเป็นของใครแต่ห่วงใยนั้นเป็นของอยู่

บอกเลยขอนแก่นได้ห่วงยางจริงหลายคนแอบแซวนะ

ไดโนเสาร์คุณ ดีไม่จูงไดโนเสาร์มาให้

แล้วช่วงวัน คริสต์มาสเนี่ย ปกติคริสต์มาสต้องมีกวางเรนเดียร์กระเป๋าเจ้าบัง ซื้อ คือ
คุณก้องเขาได้วัวกลับบ้าน

บอกเลยว่ารักมากครีเอทมากให้แต่ของแปลก

คุณผู้ชมถ้า ห่วงใย เราสาม คนไม่ต้อง ส่งอะไร แบบนี้มา มันสิอยู่ทางในบักหล่าครับ บ่แม่นทางนอก จังซี่ครับ
ยางรถยนต์ไหมพร้อมรับไหมแบบนี้เลย
ขอแค่เปิดไทยรัฐทีวีและจ้องหน้าเราที่หน้าจอก็พ

นะคะเออขายของ